ต้องบอกว่าปลื้มทัพทิมเบื่อแล้วไม่เมาแล้ว
วันนี้เรามีเรื่องใหม่ให้เมาส์แซ่บกว่าเดิมอีก

รักอีกแล้วค่ะเป็นมาริโอจันจินะคะต้องบอกว่าเมื่อประมาณปีที่แล้ว
มีภาพหลุดออกมาว่าสาวจันจิยืนถ่ายเซลฟี่อยู่ริมระเบียงห้องหนุ่มมาริโอ
เป็นประเด็นดราม่ากันไปเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าเขาก็ออกมายอมรับ

เป็นเพื่อนกันจริงไปยืนถ่ายรูปเฉยๆตอนนั้นเจ้าตัวก็ยังปฏิเสธกันอยู่
ครั้งนี้มาครั้งนี้เหมือนกับว่าจะมีสัญญาณที่ดีมากขึ้นในการเปิดตัวมากขึ้นนั่นเองค่ะ
เป็นที่จับตามองของหลายคนนะคะสำหรับเรื่องของหัวใจของพระเอกหนุ่มมาริโอเมาเลอร์
กับนักร้องนักแสดงสาวจันจิจันจิราค่ะล่าสุดก็มีภาพของทั้งสองคน
ควงกันไปทานข้าวแล้วก็ช้อปปิ้งแถวห้างใหญ่ใจกลางกรุงนั่นเอง
ก็ยืดอกแมนยอมรับค่ะบอกว่าสิ่งที่หลายคนเห็นเป็นความจริง
ไม่ได้แบบว่ามากันหลายคนแล้วนะคราวนี้นะอันนี้มาสองคนนะ

ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาที่คนคบกันจะเจอกันบ้าง
ย้ำเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่คนคบกันเขาว่าอย่างนี้จะเจอกันนะคะ
ส่วนเรื่องถึงเนื้อถึงตัวหนุ่มโอ้ชี้แจงว่าเป็นการเทคแคร์ดูแล
ก็ไม่ได้ทำอะไรเกินเลยให้ฝ่ายหญิงเสียหายนี่ครับ
เอ่ยปากยอมรับแบบเต็มปากแล้วนะคะว่า
สถานะกับสาวจันจิตอนนี้เรียกว่าศึกษาดูใจกันค่ะ
ผมไม่ได้ปิดไงพี่ ผมก็เดินปกติไม่ได้ปิดบังอะไร
ปกติอยู่แล้วครับเขาก็บอกทุกทีแล้วก็ถ้ามีไปเดินเล่นก็มันก็ต้องมีบ้างครับ
ชอบของตัวเองครับพี่ใช่ก็ต่างคนต่างชอบของที่ตัวเองชอบ
ครับ ถ้ามีเวลาก็จะนัดกันไปเที่ยวไปช้อปปิ้งกัน
มีบ้างครับผม ไม่ตกใจครับก็โดนถ่ายอยู่บ่อยๆฮะ ก็มา
ก็ต้องมีบ้างครับพี่เราผู้ชายเราก็ต้องแมทจุง
ถ้าเขาตกบันไดเลื่อนไปผมก็เสียหายพี่ก็ต้องดูแลน้องเขาด้วย
ก็ยังเหมือนเดิมครับเพราะว่ายังใช้คำว่าศึกษาอยู่ก็ค่อย
อันนี้คิดหนักพี่เพราะว่ายังคิดไม่ออกครับ
เวลาเชอรี่เดินขึ้นบันไดเลื่อนเชอรี่เดินคนเดียวได้พี่มิว
ไม่ต้องประคองหลังประคองหน้า กลัวตกใช่ไหม เขาประคองกลัวตกบันได
จันจินี่เขาเป็นนักร้องวงไก่อานะคะแต่ว่าหลังมาเนี่ยคือวงก็แยกย้ายกันไปทำโน่นทำนี่กันแล้ว
ตอนนี้จันจิก็มารับงานละครมากขึ้นหลายช่องด้วย

แฟนคลับมาริโอตอนแรกก็แอนตี้อยู่นะ แต่หลังเหมือนกับเปิดใจมากขึ้น

ยิ่งเห็นอดีตคนรักเก่าเขาแต่งงานแฮปปี้กันไปคราวนี้
ก็ต้องเป็นกำลังใจให้หนุ่มโอ้เขาเริ่มกับรักใหม่ด้วยนะคะ